อย่าขยับนี่คือคำที่คนร้าย
ขู่พนักงานของธนาคารไทยพาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็กวาดเงินของธนาคารไปได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสามารถตามจับกลุ่มได้
เพราะว่านี่ครับมีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เป็นช่วงนาทีที่คนร้ายเป็นชายสวมเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขายาวรองเท้าหนังสะพายกระเป๋าเอกสาร
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยปิดตรงบริเวณคาง
ส่วนสูงของคนร้ายประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
เดินเข้ามาตามปกติทำท่าเหมือนเป็นลูกค้า

ขึ้นมาจี้ข่มขู่พนักงานหญิงคนนี้แล้วพูดว่าอย่าขยับ
ส่วนตัวคนร้ายเองเดินอ้อมไปที่ด้านหลังเคาน์เตอร์

แล้วก็เดินไปหยิบเงินอีกเคาน์เตอร์หนึ่งที่อยู่ติดกัน
เงินสดไปกว่า สามแสนบาท
คิดดูดิว่าลูกค้าท่านอื่นยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

แต่ว่าพนักงานหญิงที่ถูกข่มขู่คนแรก
ตกอกตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน

โดยคนร้ายใช้เวลาในการลงมือชิงเงินธนาคารทั้งหมด
เพียงสี่สิบหกวินาทีเท่านั้น
นี่ฮะเอาปืนออกมาขู่
พนักงานหญิงนั่งตัวเกร็งนะฮะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ
แล้วคนร้ายเขาดูใจเย็นเหมือนกันนะ

แล้วก็มาที่เคาน์เตอร์พนักงานอีกคนนึง
โอ้โหแล้วก็ออกจากธนาคารไปทันทีนะครับ
ด้านของพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางแวกนะครับ
ให้สัมภาษณ์ว่าข้อมูลของคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นชาย
ลักษณะเหมือนกับวัยรุ่นใส่กางเกงขาเดฟ

ไปเปรียบเทียบกับประวัติอาทยากร
ตรงกับผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุ

เบื้องต้นยืนยันนะครับว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว

เพราะก่อเหตุอย่างใจเย็นใช้เวลาน้อยไม่กลัว
แม้ว่าธนาคารจะมีบรปภยืนเฝ้าอยู่หน้าประตู
แล้วก็มีพนักงานมีลูกค้าอยู่ในธนาคารนะครับ
ส่วนสำเนียงของคนร้ายที่บอกพนักงาน

เป็นสำเนียงของคนภาคกลางครับ

แต่ก็ไม่ได้นำมาปิดบังใบหน้า
ทำให้ทางตำรวจได้ภาพใบหน้าคนร้าย
ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ

ตำรวจได้กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าเต็นต์รถยนต์
ชื่อมักขวานห่างจากธนาคารประมาณห้าสิบเมตร
ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมาจอดบริเวณนี้

และเดินเข้าไปชิงเงินธนาคารเห็นไหมฮะ
จับภาพใบหน้าได้อย่างชัดเจน
แล้วก็รถที่นำมาจอดก็จับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเหมือนกันครับ
โดยตำรวจจะแกะรอยกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
ในเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ตอนนี้แกะรอยและบางส่วนเชื่อว่าจะจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วนี้นะครับ
ก็กวาดเงินสดของธนาคารไปกว่า สามแสนบาท
ตำรวจกำลังเร่งตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ